มือบตุ๊กแกไปแล้วค่อยกลืนอยู่ค่อยกลืนอยู่

ใครสงสัยว่างูกับตุ๊กแกสู้กันใครชนะ

แล้วก็เลื้อยหนีออกจากห้องน้ำเข้าไปในป่าหลังบ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่หมู่หกตำบลบางรกรรมที่จังหวัดอ่างทองครับ

ให้การช่วยเหลือครับแล้วก็ไล่งูเขียวไป
ก็ปล่อยให้เป็นตามห่วงโซ่อาหารไปแล้วกันนะ